ดี แม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
บ่ายโมงตรงนะครับทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับ
เปิดมาพบกับเราสองคนแน่นอนครับกับรายการ
ร้องได้ให้ล้าน แล้ววันนี้ค่ะเรามีทั้งห้าท่านนะคะมานั่งเสียวซ่านสรา

ได้ไปแล้วห้าเพลงตัวช่วยนี่หมดแล้ว
ใช้ไปหมดแล้ว ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับหญิงเก่งหัวใจแกร่งคุณอ้า
สวยมาเลย

เหมือนจะมารับมงกุฎมารับตำแหน่งอะไร
เหมือนแบบว่า มิส มิส มิสแกรนด์มิสแกรนด์เห็นไหม นี่คุณเป๊กกี้ ตั้งแต่รายการ on air ไปเนี่ย มีคนเข้ามาถามเลย ค่ะ
บอกว่าคุณอ้ำคุณอ้ำคุณอ้ำไม่ต้องมายกเหล็กแล้วนะคะ
ตายสวยขนาดนี้คุณอ้ำต้องไปเป็นพิตตี้ค่ะ

รถยี่ห้ออะไรอีซูซูไหมอีซูซู
จักรยานเสือหมอบ

ผิวพันธ์มีน้ำมีนวลเห็นไหมคุณป่าคนจะรวยช่วยไม่ได้

ตอนนี้นะครับคุณอ้ำมีอยู่ในกระเป๋าแน่แล้วหกหมื่นบาท
ผ่านไปแล้วห้าเพลงนี้ครึ่งทาง
ครึ่งทางเลยนะฮะเหลืออีกแค่ห้าเพลง

คุณป่า ไม่รู้นะแต่ว่าระหว่างที่คุณป่าพูดอะ
คือแบบคุณเพิ่มภูมิเขาเป็นอะไรของเขาอะ
ผมอยากจะบอกแว่
ผมมาที่นี่เมื่อกี้ผมเดินเข้ามามือซ้ายของผม

พูดมาตรงๆเลยคุณเพิ่มคุณจะอ้ำอึ้งอยู่ได้ อ่าพูดออกมาเลย ผมอยากจะพูดความในนิดนึง
คนสวยๆคู่กับอะไรครับรู้ไหมครับ

หยุด อ้ายไม่อยากดู มอบเลยครับ
นี่คุณขับสิบล้อผ่านสี่แยกไหนเราซื้อพวงมาลัยมาคะเนี่ย

ลองเดินมาให้เขาดู มอบให้ ครับก็พอดี
พี่ตายขอบคุณค่ะ เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันแม่ค่ะ
โชคดีจ้ะ อย่าอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะฮะอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลย มีน้อยกินตามน้อยครับ ค่ะยังไง มีน้อย
ตายแล้วจับมือผู้หญิงจะจูบมือเขาก็ไม่กล้าดูกำไปแล้วเอาไปแอบดมข้างหลัง อย่างน้อยก็เป็นความรู้สึกดีๆนะฮะให้มาก็ต้อง

แงะหน้ามามองแบบว่าโอ้เลย
ไม่มีสีหน้าใดทั้งสิ้น
เพลงนี้เป็นเพลงที่ที่ดังดังในช่วงนี้เลย
ช่วงที่ผ่านมาเนี้ย กำลังฮิตอยู่ตอนนี้
เขาก็คนก็นิยมเอามาร้องกันอยู่เหมือนกัน
ทำไมเราเพิ่งยังไม่เคยได้ยินอินโทรมาก่อนเลยเนอะ
นี่ก็พอแต่พอบอกเป็นเพลงแนวนี้มันจะเป็นคำอีสานนิดนึง

ซึ่งเราก็ไม่ได้ด้วยไง ใช่จบอเมริกา เมกาบางนา ซึ่งไม่ค่อยถนัด

ฟังอินโทรไปแล้วนะฮะตอนนี้ต้องตัดสินใจ
เพลงที่หก มูลค่าแปดหมื่นบาท
คุณอ้ำจะเล่นหรือจะหยุดครับ

กี่เปอร์เซ็นต์นะความมั่นใจผมถามนิดนึง

ยอมรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น

แม้ว่าผิดแม้เพียงครึ่งคำหรือคำเดียวเนี่ย

แต่ถ้าสำเร็จก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่กล้าหารมาก
ได้เพิ่มอีกสองหมื่นจากหกหมื่นเป็น

ก็ขอให้คุณอ้ำประสบความสำเร็จนะครับ
ให้ได้แปดหมื่นบาทไปก็แล้วกันนะ
เพลงที่หก มูลค่า แปดหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หกเพลงมาครับ

เหมือนพัดตกหลังควายมาโดนต่อไม้
เมื่อได้ยินคำพูดของอายบอกว่าเลิกกัน
เพราะปานถืกค้อนตอกสิ่ว ตอกใจเจ็บจนสะท้าน
ทุ่มเทกับอายมานานเหลือแต่ความว่างเปล่า
กลายมาเป็นแฟนเก่าเพียงชั่วข้ามคืน
ปาดน้ำตาปนเสียงสะอื้นนั่งกอดความเหงา
ย้อนบุญของน้องบ่พอ จึงพบกับความปวดร้าว
หลีกทางให้อายกับเขาน้องสิใส่เกียร์ถอย
น้ำตาที่ไหลย้อยไม่นานก็คงเหือดหาย
แต่ใจ ที่ฮักอายไม่มีวันลืมได้ลง
ให้อายกับเขารักกัน
ผูกพันมั่นคง จะขอใช้คำว่าปอง
เยียวยาแผลใจตัวเอง
เหมือนพลัดตกหลังควายมาโดนต่อไม้
ยังโชคดีที่ไม่ถึงตายแต่ใจพิการ
อยากขอร้องอาย
ได้บ่ อย่าควงเขามาเย้ยกัน
สงสารคนใจพิการจากกะอักความเจ็บจน
และก็เพื่อนผู้ที่ถูกทอดเชียง
ไอ้เราก็นึกว่าหายไปไหน โอ้ยไม่ไหวพี่ตื่นเต้นพี่ตื่นเต้น
นี่เพลงเพลงจบแล้ว

ก็นิดนึง

อะ
ตอนแรกก่อนร้องเนี่ยบอกว่าประมาณเก้าสิบห้า
ตอนนี้ร้องไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ครับคิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์

นี่ไงผมบอกแล้วถ้าเขาจะเล่นคือเขาต้องร้อย

เป็นผู้หญิงที่ร้องเพลงแบบได้อารมณ์ครับเป็นผู้หญิงที่เพอร์เฟคมาก

จากเมืองร้อยเอ็ดคนนี้นะฮะที่หาเลี้ยง
คุณพ่อคุณแม่และลูกเพียงลำพังนี้
วันนี้เธอกล้าเสี่ยงที่จะเล่นในเพลงที่หก

คือถ้าร้องผิดก็คือ เหลือครึ่งเดียวเงินที่มีอยู่
ถ้าร้องได้ถ้าเธอทำสำเร็จเธอจะรับแปดหมื่นบาท

มูลค่าแปดหมื่นบาทคุณอ้ำร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้ไหมป้า
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่หกครับมูลค่า แปดหมื่นบาท

คุณทัศน์ร้อง ร้องได้ให้ล้าน